สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของสัญญาในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกันก่อนนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายืนยันนะครับว่าเตรียมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้ออกมายืนยันว่าเตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในการคุมทีมชาติไทยต่อไปภายในเร็ววันนี้นะครับ
พร้อมกับรับเงื่อนไขเพิ่มเติมที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นต้องการให้ไปช่วยในเรื่องของเยาวชน
โดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ได้เปิดเผยถึงการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับซิโก้
พิจารณาแล้วเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งทางอดีตกองหน้าทีมชาติไทยก็ได้ขอบคุณไปยัง
พลตำรวจเอกสมยศที่ยังให้ความเชื่อมั่น
โดยเวลานี้นะครับอยู่ในขั้นตอนที่ฝ่ายกฎหมายของทั้งสองฝ่าย
จะพูดคุยเกี่ยวกับข้อตกลงต่างๆครับ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
คือการเปิดบ้านพบกับทีมชาติซาวดีอาราเบีย
ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ หก ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
แล้วก็ต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดตัวเป็นประธานสโมสร
โดยตั้งเป้านะครับในฤดูกาลใหม่ สองพันสิบเจ็ด นี้ด้วยการจบอันดับเป็นติดหนึ่งในสิบ
หรืออย่างน้อยต้องจบอันดับดีกว่าปีที่ผ่านมา
ส่วนการร่วมงานกับเทโรนั้นก็หวังว่าจะร่วมกันพัฒนาสโมสรในระยะยาว
ซึ่งงบประมาณในฤดูการนี้คาดว่าจะวางเอาไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
ส่วนทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะครับล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทินประธานสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ครับ
ประธานสโมสรนะครับยืนยันว่าจะไม่ถอนทีมซึ่งส่งผลให้แพ้บายอย่างแน่นอน
เนื่องจากหากทำเช่นนั้นจะเป็นการเสียชื่อสโมสรและตัวแทนจากประเทศไทย
รวมถึงกระทบโคต้าถ้วยเอเชียอีกด้วยซึ่งเบื้องต้นนะครับได้ยกเลิกตัวเครื่องบินเดิม
ที่จะเช่าเหมาลำให้กับนักเตะและแฟนบอลพร้อมทั้งซื้อตัวใหม่ให้กับผู้เล่นและทีมงาน ยี่สิบเจ็ด คน
โดยแยกวันเดินทางไปจีนนะครับระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์
แต่ยังคงต้องรอการอนุมัติทางด้านหนังสือเดินทางหรือว่าวีซ่าเข้าประเทศ
ซึ่งได้ขอหนังสือรับรองจากเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ทีมเจ้าบ้านแล้วครับ